ลักษณะกุฏิที่นิยมสร้างกันนั้นจำแนกวิธีการสร้างได้เป็นสามประเภทคือ
กุฏิเดี่ยวมีห้องเพียงหนึ่งห้องเป็นกุฏิของภิกษุที่ปรารถนาปฏิบัติวิปัสสนาธรรมปลูกแยกห่างจากกันมักสร้างในที่ดอนและตามป่าเขา
กุฏิแถวเป็นกุฏิต่อเรียงติดกันหลายห้องมีชานแล่นให้เดินติดต่อกันได้ นิยมปลูกในวัดที่มีพระภิกษุจำนวนมากและมักอยู่ในที่ที่น้ำท่วมถึง
คณะกุฏิเป็นกุฏิหมู่ทำเป็นแถวล้อมสองด้านหรือสี่ด้านมีหอฉันหรือลานอยู่กลางมักสร้างในวัดที่มีการควบคุมดูแลพระสงฆ์เป็นกลุ่มคณะหลายๆคณะ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา